หายตัวไปจากร้านเกมย่านบางประกอบ

ล่าสุดตำรวจสามารถเข้าไปช่วยเหลือเด็กชายรายนี้ได้แล้ว

ถูกตำรวจกองกำกับการสวัสดีภาพเด็กและสตรีหรือว่าดศ.
กองบัญชาการตำรวจนครบานจับขณะที่เข้ามารับตัวเด็กชายเอ
อายุ สิบสี่ ปีที่นายวิศนุนำมาฝากเล่นเกม
ที่ร้านเกมแห่งหนึ่งภายในซอยตากศิลป์สามสิบสี่
โทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานกล่าวว่า
คดีนี้ตำรวจได้รับแจ้งจากมูลนิธิกระจกเงา
ที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบเห็นเด็กชายเอ
ที่ถูกประกาศตามหาอยู่ภายในร้านเกม
ตำรวจจึงเข้าตรวจสอบก่อนจะพบนายวิศนุเข้ามาแสดงตัวว่าเป็นพ่อของเด็กชายเอ
แต่เมื่อตำรวจตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วพบว่าเด็กชายเอกับนายวิศนุ

ท้ายที่สุดนายวิศนุยอมรับสารภาพว่า
เป็นคนร้ายที่ล่อลวงเด็กชายเอมาจากร้านเกมย่านบางประกอบ

ก่อนจะกระทำอนาจารย์และทุบตีเด็กชายเอ
พร้อมกับข่มขู่จะทำร้ายหากเด็กชายขัดขืน

ตำรวจจึงดำเนินคดีกับนายวิศนุโดยกล่าวหาว่า
พาบุคคลอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจารย์
และพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ซึ่งนายวิศนุให้การรับสารภาพทุกข้อหา
พร้อมกับให้นายวิศนุขอเข้ามาต่อมารดาของเด็กชายเอด้วย
นอกจากนี้ตำรวจยังตรวจสอบประวัตินายวิศนุพบว่า
มีหมายจับในคดีพยายามกระทำชำราวเด็กของศาลจังหวัดพิศนุโลก

ซึ่งขณะก่อเหตุนายวิศนุบวชเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
โดยตำรวจจะสืบสวนขยายผลและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ